โอ้ยไม่ให้หรอกค่ะแม้แต่ขนมันก็ไม่ให้ลูก
ไม่ให้เพราะว่ามันไม่มีเงินเท่าแม่หรอกค่ะ

มันมีสิทธิ์อะไรมันเป็นทรัพย์สินของคุณแม่และเป็นชีวิตจิตใจของคุณแม่
ที่เราสตาฟหมาไว้ เอาไว้มาทำบุญให้มันนะคะลูกเป็นหมาตัวแรกของเราอะค่ะลูก

มันโดนคดีไง เข้าใจไหม คดีคดีที่บุกรุกใช่ ใช่กรณี
บุกรุกคุกคามนะทำลายทรัพย์ลักทรัพย์ คุณแม่คิดว่า
คนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณแม่และพยายามที่จะเอาชนะคุณแม่
นะ ก็ ถ้ามันไม่ยุติ ก็ขอให้ฟ้าดินลงโทษมัน
ให้ถึงแก่ความตายตั้งแต่วันนี้ภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะ
ให้มีโรคร้ายรักษาไม่หายก็แล้วกัน
ไม่จริงหรอกเราเลี้ยงดูอย่างดีลูก
ชี้แจงว่ายังไงคะคุณป้าเขาบอกว่าคุณป้าแบบเอ้ยมีการกักขัง
หน่วงเหนี่ยวหรือทารุณกรรมสัตว์ตรง เนี้ยค่ะ โอ๊ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก
เพราะว่าคุณแม่เลี้ยงเนี่ยเราใช้ไก่ที่ห้างบิ๊กซี
แล้วก็ซื้อมื้อหนึ่งเนี่ยพันกว่าบาท
แล้วไม่มีใครจะมาเลี้ยงหมาได้ดีกว่าแม่หรอก
แล้วเราอาบน้ำมันเราเปลี่ยนเสื้อผ้ามันลูก
แล้วทำไมคุณคุณคุณป้าต้องแบบเลี้ยงจำน้องหมาไว้เยอะขนาดนี้
โอ้โหไม่ใช่ค่ะลูกลูกหลานมัน
พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายหมดแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เลี้ยงไว้ขาย
เราเลี้ยงด้วยความเมตตากรุณาอุเบกขามันนะ